คุณผู้ชมข่าวนี้เรานำเสนอต่อเนื่องมา สองสาม วันแล้วนะฮะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีที่น่าสนใจนะครับ

เพราะว่ามีชายวัยยี่สิบปีทำหน้าที่เป็นคนเก็บเงินกู้
และทีนี้ก็ตามไปเก็บเงินกู้ที่บ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังนั้นเขามีแม่กับลูกอาศัยอยู่ด้วยกันสองคนนะครับ

แต่วันที่ผู้ชายที่ทำหน้าที่ไปเก็บเงินกู้เนี่ย

ก็เลยไม่ได้ไปเก็บเงินจากลูกหนี้
แต่เข้าไปมีอะไรกัน
กับลูกสาวของลูกหนี้วัยสิบสี่ปี

เพราะทั้งแม่และลูกก็ไปร้องขอความช่วยเหลือ

ล่าสุดตำรวจสามารถควบคุมตัวชายวัยยี่สิบปีได้แล้ว

บอกว่าเป็นการสมยอมกันนะครับ

ก็มาพร้อมกับพี่สาวของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
โดยแม่นั้นได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
วันนี้ตำรวจเรียกเข้ามาให้ปากคำกรณีเงินกู้นอกระบบ

เคยร้องขอให้แม่เด็กกู้เงินเพิ่มจากเจ้าหนี้
ซึ่งเป็นเจ้านายของนายกิรติคัมมีหรือว่าปลื้ม
ผู้ต้องหาที่เป็นคนเก็บดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบนี่แหละครับ
แต่ผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงปฏิเสธไม่ขอกู้เงินเพิ่ม
อันนี้เรื่องของกู้งงกู้เงินนะนะ
ตำรวจก็ต้องสืบต้องสอบสวนกันด้วยนะครับ
เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดคดี

หลังจากเมื่อวานนี้ทราบข่าวการเดินทางเข้ามอบตัวของผู้ต้องหาคือนายปลื้ม
ก็อยากจะถามไปถึงนายปลื้มนะครับว่า
ทำไมตอนที่พ่อของเขาเข้ามาขอเจรจาพูดคุย
เขาถึงไม่มาพูดคุยหรือแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ซึ่งการมามอบตัวตามหมายจับของตำรวจมันก็เป็นสิ่งที่นายปลื้มควรจะทำอยู่แล้ว
ด้านของตำรวจสพแสนศุกร์ให้ข้อมูลนะครับว่า
วันนี้นายปลื้มผู้ต้องหายังถูกคุมตัวอยู่ภายในห้องคุมขัง
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อรอสอบสวนก่อนจะส่งฟ้องดำเนินคดี
โดยพนักงานสอบสวนยังคัดค้านการประกันตัว
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ

ตำรวจชุดสืบสวนได้คุมตัวนายปลื้มลงมาจากห้องขัง
เพื่อนำตัวผู้ต้องหาตรวจค้นห้องพัก
รวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับพฤติการเรื่องของเงินกู้นอกระบบนะครับ
คือในปลื้มเขายืนยันนะครับว่าเขาก็รู้จักกับบ้านนี้เป็นอย่างดี
แล้วก็รู้จักกับเด็กสาววัยสิบสี่เป็นอย่างดี

และเหมือนชอบพอกันมีใจให้กันและกัน
คือเหมือนมีการเปิดไลน์ที่คุยกันกับน้องทำนองว่ามีการพูดคุยกันเชิงสนิทสนม
เคยมีคำพูดทำนองว่านอนไม่หลับหรือเปล่าถ้านอนไม่หลับมานอนที่บ้านไหม
อันนี้คือในแชทไลน์เนี่ยเป็นฝ่ายหญิงเป็นคนพิมพ์มาแบบนั้น
แต่ทีนี้ทางแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่บอกไม่เป็นแบบนั้น
เพราะลูกสาวเธอเด็กวัยสิบสี่ก็ยืนยันปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้นะครับก็ต้องสืบสวนต่อไป
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องของเงินกู้นอกระบบด้วย
ใช่ค่ะก็จริงมันมีกฎหมายควบคุมแล้วนะคะเรื่องนี้